เมื่อสาวโรงงานโกรธสามี
ทะเลาะวิวาดกันบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของสามีไปมีกิ๊ก
และกิ๊กก็เป็นเพื่อนสาวโรงงานด้วยกันด้วยนะครับ
ปรากฏว่าได้มีการจ้วงแทงคอจนสามีเสียชีวิต
ส่วนกิ๊กสาวก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
สืบสวนสพคลองหลวงเข้าควบคุมตัวนางสาวพนาวันนบสันเทียอายุ ยี่สิบสี่ ปี

โดยจับได้ที่เคหะชุมชนคลองหลวงหมู่ สิบสี่ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีครับ
ก่อนนำตัวไปค้นรถจักรยานยนต์
พบมีดปลายแหลมปอกผลไม้ความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร
แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่นะครับโดยวางไว้บริเวณช่องวางของ
ได้เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพคลองหลวง
ตอนสอบสวนนะฮะทางด้านของผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในอาการเครียด
แล้วก็ไม่ยอมพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เลย
แต่ว่าเพียงแต่บ่นว่าโหไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจนะครับแต่ท้ายที่สุดตำรวจออกมา พูดถึงคำรับสาภาพ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุเนื่องจากเกิดจากความเครียดที่ทะเลาะกับสามี
เพราะรู้ว่าสามีไปมีกิ๊กที่เป็นสาวโรงงานที่ทำงานเดียวกันกับตัวเอง

ผู้ก่อเหตุได้กลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดศรีสเกต
และเมื่อวานี้ได้เดินทางไปที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็ยืมรถจักรยานยนต์ของญาติ
เพื่อจะจะขี่ข้ามไปหาสามีที่พักอยู่ที่หอพักภายในนิคมอุตสาหกรรมนวนค
คร จนไปพบปรากฏว่าสิ่งที่ไปพบแล้วก็บาดตาบาดใจมากที่สุด
ก็คือไปพบสามีพาผู้หญิงซึ่งเป็นอดีตเพื่อนในโรงงานเดียวกัน
กับผู้ต้องหาทำงานนั่งซ้อนท้ายรถมาด้วย
จึงได้เกิดมีปากเสียงกันนะครับ
ผู้ต้องหาบันดาลโทษะครับใช้มีดที่พกติดตัวมา
้วงแทงเข้าไปที่คอของสามีเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
แล้วก็แทงเข้าไปที่กิ๊กสาวจนมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ